หนึ่งกีฬานั่นคือลอนโบเนี่ยเรามีโอกาสที่จะคว้าเหรียญทองได้เหมือนกันนะครับ
มีการเปลี่ยนแปลงโปรแกรมการแข่งขันเหมือนกันนะครับ ตอนแรกเนี่ยบอกว่าจะไปชิงชนะเลิศกันในวันพรุ่งนี้นะครับ
แต่อย่างที่บอกว่าอาจจะมีไต้ฝุ่นมีพายุเนี่ยทำให้วันนี้อาจจะมีทำการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศนะครับ
เราไปติดตามรายงานนะครับของคุณชูศักดิ์วงทองดีกันครับ
อุเทนอ้นทองและวรเมธสิงแก้วนะครับสองนักกีฬาลอนโบตัวเก่งของไทยนะครับ

วันนี้สามารถเอาชนะคู่แข่งและทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จครับ
รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายประเภทชายคู่
อุเทนอ้นทองและวรเมธสิงแก้ว สองนักกีฬาลอนโบความหวังเหรียญทองของไทย

โดยสองเกมแรกอุเทนและวรเมธผนึกกำลังเอาชนะคู่แข่ง
อย่างเจ้าภาพฟิลิปปินส์และบลูไนมาได้
มีโอกาสสูงที่จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ
ซึ่งผลการแข่งขันปรากฏว่านักกีฬาลอนโบของไทย
ยังโชว์ฟอร์มเก่งเฉือนเอาชนะคู่ของมาเลเซียไปได้

ทะลุเข้าไปชิงชนะเลิศกับเจ้าภาพฟิลิปปินส์
ก็รู้สึกดีใจครับที่พาทัพนักกีฬาลอนโบไทยครับ

เกมเมื่อกี้ที่เจอกับมาเลเซียก็เป็นเกมที่หนักครับ
แต่เราก็มีสมาธิมีโค้ชต่างชาติโค้ชแดนนี่แล้วก็โค้ชวินัยโค้ชหนุ่มแล้วก็นายกสมาคมครับที่ให้โอกาสแล้วก็วันนี้ผมก็จะทำให้ดีที่สุดครับชิงเหรียญทอง ด้านนายสมเกียรติสูงสถิตานนท์ผู้ช่วยผู้จัดการทีมลอนโบทีมชาติไทยกล่าวว่าก่อนหน้านี้

จะมาบรรจุแข่งขันอีกครั้งนะครับ
ทั้งสองเหรียญทองอยากจะได้
ทีมผู้ชายค่อนข้างจะมีการพัฒนา

ขอเวลาในในส่วนที่เรายังหาสนามที่จะมาฝึกให้มันแน่นอน
ซึ่งเราจะได้จากกกทมานะครับ

แฟนกีฬาชาวไทยสามารถตามลุ้นและเชียร์นักกีฬาลอนโบว์ของไทย
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากเมืองคลากประเทศฟิลิปปินส์